งูเหลือมตัวนี้มาบุกห้างสรรพสินค้า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาโอ้โหทำทีท่าเหมือนจับงูโชว์

คุณดูโชว์อยู่อะ คุณดูดิ จริงนะ
อยู่กลางห้างแล้วคนรุมดูแบบนี้
แล้วตัวมันใหญ่มากเลยค่ะคุณ
นี่ค่ะหน้าห้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคุณ
มันใหญ่มากกลางห้างเลย

ประชาชนที่มาเดินห้างก็ตกใจแตกตื่นกันหมดเลย
แล้วก็มาช่วยกันลุ้นแล้วเป็นกำลังใจให้ทีมพี่กู้ภัย
ทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะด้วยความที่ว่างูตัวนี้
มันใหญ่มากจริงคุณมันใหญ่มากแล้วมันก็ไม่ยอม
คุณดูวิธีการที่เขาจับดิดูมันเลื้อยหนีนะ
มันไม่ยอมให้จับง่ายนะมันพยายามเลื้อยหนี
มันพยายามสู้กลับเจ้าหน้าที่อยู่นะ
โอ้โหแต่สุดท้ายต่อให้จะใหญ่แค่ไหนก็ไม่พ้นนะคะ
โดนจับได้แล้วจ้าก็จับใส่ถุงเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ก็เนี่ยก็ มาห้างงูมันคงอยากจะมาซื้อของ ค่ะ
กลางวันอยู่ มาจะไปช่วงสิบเดือนสิบ

เปิดทางให้งูไปช้อปปิ้งบ้างดิ
แล้วโอ้แล้วใครคิดตังค์

แต่ตัวใหญ่มากนะคุณนะดิฉันว่าน่าจะ สี่เมตร
เท่าที่ดูจากสายตาวัดระยะก็ไม่น่าจะต่ำกว่า
สามอะน่า จะมีเกือบเกือบสี่เมตร อะ อะ ใช่ ใช่ ใหญ่มาก สิ